พาคุณผู้ชมไปดูรางวัลลอตเตอรี่เป็นแจ็คพอร์ตในสหรัฐ
ซึ่งได้เพิ่มสูงสุดเป็นประวัติการนะครับมูลค่าถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท
เพื่อหวังจะถูกรางวัลงวดล่าสุดที่มีมูลค่าถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท
ซึ่งผู้ร่วมลุ้นเงินรางวัลในครั้งนี้จะมีโอกาสถูกรางวัลแจ็คพอตเพียง หนึ่งใน สองร้อยห้าสิบเก้า ล้านคนเท่านั้นนะครับ
โดยวงเงินแจ็คพอร์ตนั้นได้ทบขึ้นมาสองครั้งแล้ว
หลังวันศุกร์ที่ผ่านมาไม่มีผู้ได้รับรางวัลไปที่ สี่ร้อยสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ซึ่งรางวัลแจ็คพอร์ตนั้นจะเพิ่มมูลค่าขึ้นไปเรื่อย
ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาเพราะว่ามีชาววอชิงตันสามารถคว้ารางวัลไปได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท
โดยผู้ซื้อตัวรางวัลใบละหนึ่งดอลลาร์ก็สามารถถูกรางวัลได้มูลค่าถึง สามร้อยสิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านบาท
เพียงแค่ต้องเลือกรับรางวัลเป็นเงินสดทันทีแทนวิธีการจ่ายแบบอื่น
ซึ่งมีมูลค่ามากถึง หกร้อยห้าสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สองหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบ ล้านบาทครับ
ถือว่าเป็นการเสี่ยงโชคที่มีรางวัลสูงมากจริงนะ
เป็นหมื่นล้านนะคะแต่ว่าความเสี่ยงก็ต้องไปเสี่ยงกับคนอีกสองร้อยห้าสิบกว่าล้านคนด้วย
ใช่ครับถ้าใครถูกไปก็คงจะแบบไม่รู้ทำงานหรือเปล่านะฮะ